ข่าวที่จะให้ดูต่อไปนี้งูกินงูค่ะ

งูเขากินงูด้วยกันเองก็ได้นะ

เกิดขึ้นที่จังหวัดนนทบุรีนะคะ
มีคนเขาถ่ายคลิปนี้ไว้ได้เป็นเหตุการณ์
งูเห่ากำลังกินงูเหลือม

คุณผู้ชมจะเห็นงูเห่านี่กำลังกินงูเหลือม
โดยผู้ที่ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งได้ส่งคลิปวิดีโอนี้
มาทางเพจไทยรัฐแจ้งข่าวแจ้งคลิป
บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ยี่สิบหก มกราคม
ที่ผ่านมาเวลา ยี่สิบสอง นาฬิกา
ศูนย์วิทยุหนึ่งเก้าหนึ่งนนทบุรีหรือว่าศูนย์นนท์เนี่ย

อยู่ในหมู่บ้านบางบัวทองเหตุการณ์นี้
บ้านหลังหนึ่งเขาบอกว่ามีงูเข้ามาในบ้านก่อน

พบว่าไม่ได้เข้ามาเฉยสิคะ

แต่ทีนี้พอเจ้าหน้าที่ไปถึงเห็นนี่แหละค่ะ
งูเห่ากำลังกินงูเหลือมอยู่เลย
กำลังเขมือบเขมือบพยายามเอางูเหลือมเข้าไปในท้องตัวเองค่ะ
คือภาพเมื่อสักครู่นี้เป็นช่วงที่เขาอยู่ที่พื้น
ซึ่งเจ้าหน้าที่ไปถึงหลังจากนั้นเขาก็ใช้เนี่ยแหละค่ะ
ขอเกี่ยวเขาขึ้นมากะว่าทั้งสองฝ่ายจะปล่อยกัน
แต่ทั้งสองฝ่ายไม่ยอมปล่อยกันเลยนะคะ
งูเห่าก็กัดงูเหลือมแน่นพยายามที่จะกินเข้าไป
งูเหลือมเองก็ม้วนตัวกัดงูเห่าอีกฝั่งเช่นกัน
ซึ่งเจ้าหน้าที่นะคะแม้ว่าเจ้าหน้าที่จะจับงูทั้งสองตัวขึ้นมาได้
แต่ว่าทั้งสองฝ่ายเขาก็ไม่ยอมปล่อยเขี้ยวกันอยู่ดี
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องปล่อยทั้งสองในสภาพแบบนี้เลย
เพราะว่าดึงไม่ออกจริงนะคะ